ผมขยับเข้าเชียงรายเลยอยู่
โอ้โหกี่เมตรวะน่ะ
นู่นนะเจ้าหน้าที่ไปได้แค่ครึ่งเดียวนะ

นู้ น โอ้โหเกือบสุด ยอด
นี่แหละครับขึ้นไปทำไม
ปีนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือสูงร้อยเมตร
สูงร้อยเมตรไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนี้อายุห้าสิบถึงหกสิบปีได้
สวมชุดสวยนะปีนสูงเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานครับมีชาวบ้านเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ปีนเสาสัญญาณโทรศัพท์ขึ้นไปเกือบจะถึงยอดแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านสันตานเหลืองตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายครับ
โทรแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยหน่อยกู้ภัยก็ปีนตามเนี่ยปีนตามก็พยายามเกลี้ยกล่อมลงมาเถอะลงมาเถอะ
ผู้หญิงคนนั้นก็โอเคจะลงแต่แต่เธอบอกว่าไอ้ตอนไต่ขึ้นมาเจ็บเท้า
เจ็บเท้าแล้วไอ้ตอนจะไต่ลงลงเองไม่ได้
กู้ภัยก็เลยปีนลงมาแล้วก็เอารองเท้าขึ้นไปให้ครับ
เอารองเท้าขึ้นไปให้ใส่เพื่อไม่ให้เจ็บเท้าแล้วก็นี่ครับเธอก็ค่อยๆปีนลงมาปีนลงมาแบบนี้
ขึ้นไปทำอะไรก่อนขึ้นไปทำอะไรก่อนคุณแม่

เออ มันมีความสุขไงอากาศก็ดีเหมือนอยู่ที่ เหมือนดูสามเหลี่ยมทองคำแล้วเราก็ดูไป เราก็ดูแผนที่อันนี้ฝั่งไทยฝั่งลาว ใช่เลย

ชมวิวขึ้นไปชมวิวใช่ไหมครับ
เป็นยังไงครับคุณผู้ชมฮะเหตุผลของท่าน
ก็มันอะไรนะ สูงวิวดี ชมวิว
โอ้โหต้องออกไปตรงนู้นริมโขงมันจะเห็นสามเหลี่ยมทองคำ
ตรงนี้คุณแม่ คือเอาล่ะเอาสอบถามเบื้องต้นก็คือท่านมีอาการนะป่วยทางจิตแหละ
ก็พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยใกล้จุดที่ปีนเสานี่แหละ
ญาติก็มารับตัวกลับบ้านไปนะครับแล้วก็รับปากเดี๋ยวจะดูแลให้ดี
ไม่ให้ก่อเหตุแบบนี้อีกนะครับดูแลให้ดีครับ
ไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นที่มันไม่ดีเหมือนกัน ถูกนะครับ